ส่วนผู้ชายคนนี้โชคดีนะฮะที่หาเจอนะไปเที่ยวน้ำตกเขาช่องลมที่นครนายก
แล้วก็หลง หลงหาทางออกไม่เจอเขาโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งก็ประสานกู้ภัยให้ช่วยตามหา
สุดท้ายเจอนะฮะเขาบอกว่ามีผู้หญิงสวยคนหนึ่งเลยนะสวมชุดขาวมาพาเขาไป
รู้สึกตัวอีกทีเอ้าอยู่ในป่าแล้ว ไปดูนะครับทุกผู้ชมครับตอนที่เจอตัวกันนะฮะ
นู่นหลงอยู่โกกนี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
คอขึ้น ล้อขวาไปเนี่ยตรงนู้นชัน เอาเอาไฟไล่ผมเนี่ย โอเค ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่คนละชั้นมึงเอามือหัก
เอาปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย เออเนี่ยปล่อยมา ปล่อยนะปล่อยนะ
โอ้โหนี่ฮะป่าไผ่นะฮะ
กว่าจะเจอตัวนี่ค่ำมืดเลยหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะฮะ
คือเดินออกมาไม่ไหวก็ต้องช่วยกันแบกลงมานะครับ
กู้ภัยที่ไปช่วย เอาน้ำให้กินนะถามกินกล้วยตากไหม
คือเวลาเจ้าหน้าที่เดินป่าจะพกกล้วยตากเอาไว้
เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย
เก็บได้นานแล้วก็ไม่หนักด้วย

ทางกู้ภัยร่วมกระตันยูจุดหินตั้งที่นครนายกนะครับ
แล้วก็ชมรมเรือยาวเพื่อการท่องเที่ยว
เขื่อนขุนด่านปราการชน
ไปหาจนเจอนี่พอหนุ่มคนนี้
พลัดหลงไปในป่าเขาช่องลมในเขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายก
อันนี้ตอนมืดแล้วเมื่อกี้กลางวันก็จะเห็นชัดนะฮะ

คือเขาซื้อตัวเรือจากเขื่อนขุนด่านปราการชน
เพื่อไปเที่ยวชมน้ำตกเขาช่องลม
เมื่อบ่ายนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้วก็หายไปเลย
ก็เจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าค้นหากัน
มาเจอตอนแบบเย็นเย็นค่ำแล้วนะ
ประมาณสักสิบแปด สิบเก้านาฬิกา
รวมแล้วหาอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะครับ
แล้วพื้นที่เป็นป่าไผ่รกทั้งนั้นนะฮะ
สูงชันด้วยห่างจากจุดลงเรือเนี่ยสองกิโลเมตรนะที่เขาหายไป
พาออกมาได้ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกนะฮะ
เพราะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวคนนี้ชื่อสหัสสวัสดิ์ เป็นชาวอำนาจเจริญอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่มาหากันเนี่ยคือเขาโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
บอกผมหลงป่าผมหาทางออกไม่เจอนะ
ก็ประสานไปยังกู้ภัยแล้วก็ชมรมเรือในพื้นที่
เขาก็โทรกลับไปหาตามเบอร์โทรที่หนึ่งเก้าหนึ่งให้มา
แล้วก็ตรวจสอบพิกัดแล้วว่าอ๋อมาทางน้ำตกตรงนี้
ตรงนี้มีสารเจ้าแม่สีชมพูอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเคารพนับถือมาก นี่สารเจ้าแม่สีชมพูตรงนี้นะฮะ
ก็พยายามบอกเขาว่าเออถ้าก่อไฟอะไรได้เนี่ย
ทำให้เป็นสัญญาณหน่อยให้เจ้าหน้าที่เห็นหน่อย

คุณพี่ตอนนี้คุณพี่เอาหาขยับตัวอะไรได้ไหมครับ

ขยับได้ครับ ควันหาย แล้วนะครับ
พี่ควันหายหน่อยควันหายนะฮะเคาะเคาะได้ไหมฮะ

ให้คนมาดูฝั่งโน้นอะ

ครับเดี๋ยวผมจะหาที่ขอแล้วกัน โอเคครับ
เคาะไปเรื่อยๆครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรากำลังขึ้นไปแล้วฮะ
ตอนที่ทางกู้ภัยต้องบอกพยายามหาอะไรเป็นสัญญาณหน่อยก็แล้วกัน
เคาะต้นไม้ก็ได้หรือว่าถ้าสุมไฟได้มีควันได้

การชนเนี่ย ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะนี่ครับสภาพ
พื้นที่ความจริงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวชมมากนะ
ฮะนี่ฮะวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับคนขับ
เรือนำเที่ยวนะครับบอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับมี
กลุ่มนักท่องเที่ยวแปดคนนะมาใช้บริการนั่งเรือเที่ยวแล้ว
คนที่เขาหายไปเนี่ยชื่อสหสวัสดิ์เนี่ยเขามาขอร่วมทริป
ไปด้วย นะ ก็วนะวิทยุสอบถามไปยังจุดขายตั๋ว ของชมรมที่
อยู่ด้านบน เขาก็อนุญาตว่าเอาได้ตกลงให้ไปได้ เพราะว่าเรือยัง
ไม่เต็ม ซึ่งความจริงแล้วคุณศาสวัสดิ์เนี่ยเขายังไม่ได้
จ่ายค่าโดยสารสองร้อยบาทก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปก่อนนะครับจุด
นั้นไปต่อจุดที่สอง คือน้ำตกเขาช่องลม ซึ่งตรงเนี้ย ก่อนจะลง
เรือเนี่ยสหัสสวัสดิ์เขาก็ถามคนขับเรือบอกพี่ตรงนี้
มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้กี่คน คนขับเรือบอกเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
พอถึงเวลาต้องขึ้นเรือนะฮะสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะที่ให้ลงไป
ต้องขึ้นเรือแล้วปรากฏว่าเอ้านับจำนวนคนหายไปคนหนึ่ง
รอจนสิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีก็ยังไม่กลับมา
แล้วได้รับแจ้งว่ามีคนโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งบอกหลงป่า
ค่ะอ่า ระดมหากันยังไงก็ไม่เจอ จนโทรไปอีกรอบนึง
ที่ยังติดต่อโทรศัพท์มือถือเขาได้เนี่ย
เขาก็เดินขึ้นเขาไปจุดก่อไฟเป็นสัญลักษณ์อะไรเนี่ยเกือบถึงยอดเขาอะ
แถวนู้นพี่เขาบอกนู่นที่เขาจุดไฟได้อะ
พบว่าอยู่ในสภาพแบบอิดโรยมากนะที่เขาไปเจอกันเนี่ย
จนต้องแบกลงมาฮะสลับกันแบกลงมา

แล้วทีนี้ก็

แต่เขาพูดตอบประโยชน์กับเราไม่ได้

กว่าจะหาเจอเย็นค่ำเลยนะฮะเมื่อวาน

น้องบอกว่าพอได้เบอร์มาจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่าเนี่ยมีคนเนี่ยเขาโทรมาเขาบอกเขาติดอยู่ในป่าเนี่ยเขาช่องลมเนี่ย
ทีแรกโทรไปมันไม่ติดนะ
เลยไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาปิดเครื่องหรือไปอยู่ในจุดที่ไม่มีสัญญาณ
ก็โทรไปเรื่อยจนติดต่อได้เขาบอกเขาอยู่ในป่า

ถามว่าขึ้นมาได้ยังไงเขาบอกมีผู้หญิงคนหนึ่งสวยนะ
จูงมือเขาขึ้นบันไดมาแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ตอนที่เขาแวะไปปัสสาวะหันมาอีกที
เอ้า ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว
รู้สึกตัวอีกทีก็คือหาทางกลับไม่เจอ
เธอก็เลยบอกวีดีโอคอร์หน่อยได้ไหม
หรือไม่ก็ก่อไฟหน่อยส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปหาเจอหน่อย

แต่ทีนี้ทางกู้ภัยทางเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็แปลกใจ
เพราะในพื้นที่เขาช่องลมไม่มีสะพานนะครับ
มีทางขึ้นเขานะ
แต่จุดนั้นไม่มีสะพานแล้วเขาบอกได้ยังไงว่า
มีผู้หญิงแบบจูงขึ้นบันไดขึ้นสะพานไป ค่ะ
จุดที่ไปเจอรอยเท้าของหนุ่มคนนี้เนี่ยที่เดินขึ้นไป
มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ตรงทานน้ำมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่นะครับ

นี่ต้นตะเคียนแล้วมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่
ตรงจุดนี้จะมีชุดไทยของผู้หญิงกับเครื่องเส้นไหว้ อยู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปเจออาถรรพ์ของเจ้าแม่ตะเคียนหรือเปล่า
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพอรู้ว่ามีคนหลงป่าเนี่ยก็จุดทูบกันนะ
บอกกล่าวเจ้าแม่สีชมพูซึ่งเป็นก้อนหินคล้ายกับหน้าคนอยู่ท้ายเขื่อน

นี่ตรงนี้ จุดทูบบอกเจ้าแม่แค่นาทีเดียวเจอเลยฮะ
เขาบอกว่าเขาหลงเข้าไปมีคนจูงเขาเข้าไป
ค่ะแล้วก็หิวน้ำหิวข้าว เขาบอกกัดไว้ยังไงอยู่ตรงไหน อ่าเขา
เขาบอกว่าเป็นกอไผ่อย่างเดียวค่ะก็เลยให้วีดีโอคอลหาเขาในไลน์
แล้วก็ให้เปิดให้ป่าไม้ดูค่ะว่าอยู่จุดไหนถึงจะเจอเขาค่ะ
พอเราปากทูบลงดินปุ๊บ ก็คือ ได้ยินเสียงเพื่อนที่เขาไปหานะ
ว่าอ๋อเห็นควันไฟแล้วเห็นควันไฟแล้ว
เราก็คนพื้นที่เนอะ เราก็ต้องเชื่อ

หายไปตอนบ่ายไปเจอสักค่ำ
เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลกันนะครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาล
ตีสองหายไปจากโรงพยาบาลอีกออกไปจากโรงพยาบาล
ก็เลยเป็นห่วงกันใหญ่เลยเออไปไหนอะไรยังไงนะ
มีรถเก๋งสีชมพูจอดอยู่ที่ลานจอดรถของเขื่อนด้วยนะครับ
นี่คันนี้นะฮะ รอปภบอกว่ามีน้องสาวของเขาเนี่ยมาขับรถไปแล้ว

แล้วบอกว่าพี่ชายมาจากอำนาจเจริญมาหาที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
แล้วยืมรถขับมาเที่ยวน้องสาวบอกมารู้ตอนหลังว่าหลงป่า
แต่ที่ว่าหายไปจากโรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง
น้องสาวบอกรับกลับไปอยู่บ้านแล้ว

เขาแค่บอกว่า ยืมรถมาเที่ยวแต่แต่แต่แต่เขาไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนไง
ก็คือที่หนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ก็คือเขากลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
แต่ผมถามเขาว่า ทางผู้สูญหายหรือผู้บาดเจ็บเนี่ย ปลอดภัยดีใช่ไหม
เขาบอกปลอดภัยดีครับผมก็นอนพักอยู่บ้าน
อ้าวนี่เราก็เป็นห่วงคุณศาสวัสดิ์จะคุยด้วยนะ

แล้วออกจากโรงพยาบาลตีสองปกติเขาคงไม่ให้ออกหรอก

ไม่รู้ไปยังไงนี่หมดเรี่ยวหมดแรงวันแหม่เมื่อวานนี้เราก็เป็นห่วงอยู่
เอาเป็นว่าน้องสาวบอกเขากลับไปที่บ้านแล้วเขาปลอดภัยดีแล้ว